มาดูประเด็นเรื่องการรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรนะคะ
ซึ่งวันนี้ในแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจ
ก็ได้ออกมาเปิดเผยอาการของนายทักษิณว่ายังน่าเป็นห่วง
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ
ทางเดียวที่จะย้ายได้ก็คือย้ายกลับราชทัณฑ์เท่านั้นค่ะนะคะที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าวันนี้ได้
ก็พบว่านายทักษิณยังมีอาการน่าเป็นห่วงอยู่
จากการตรวจปอดและหัวใจอาการยังน่าห่วง
ระยะเวลาที่ใช้ในการรักษายังไม่สามารถระบุได้

ยังมีสติสามารถพูดคุยกับหมอได้
แล้วก็ได้รายงานไปยังอธิบดีกรมราชธรรมแล้ว
รวมถึงห้องที่รักษาตัวอยู่ตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา
สามารถเคลื่อนย้ายอุปกรณ์รักษาได้
และการรักษาของนายทักษิณนั้นทางโรงพยาบาลไม่ได้เป็นผู้ร้องขอ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลราชธรรมเป็นผู้ร้องขอให้ส่งมาแบบด่วน
ก็ไม่มีเวลาตั้งตัวนะคะก็รับมาเป็นกรณีเดียวกัน
กับผู้ป่วยฉุกเฉินทั่วไปห้องไหนว่างก็เข้าไปอยู่ห้องนั้นนะคะ
และจากกรณีที่หลายฝ่ายขอให้มีแพทย์จากหน่วยงานกลางมาร่วมสังเกต
ตำรวจโทโสพลรัฐก็บอกว่า
ผู้ป่วยทุกรายไม่เคยมีหน่วยงานไหนต้องเข้ามาตรวจสอบ
โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ส่งมาจากโรงพยาบาลราชธรรม

เพราะว่าที่เคยส่งมาก็ส่งมาเยอะทั้งวัน
ซึ่งเป็นแบบนี้มากว่า สามสิบ ปีแล้ว
ไม่เคยมีหน่วยงานไหนมาร้องขอตรวจสอบ
เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยนะคะ
ส่วนกรณีแอร์เสียค่ะ

สำหรับคนไข้รายใดรายหนึ่งเท่านั้นนะคะ

และตอนนี้ก็ใช้การได้ปกติ

มีอีกประเด็นนึงที่มีการพูดถึงกันเยอะ
ก็คือวิวภายนอกห้อง
ที่นายทักษิณรักษาตัวอยู่เนี่ยนะคะ

ห้องผู้ป่วยโรงพยาบาลตำรวจสวยทุกตึก
ไม่ว่าห้องไหนก็สวยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือกระแสข่าวที่บอกว่า
จะย้ายนายทักษิณไปโรงพยาบาลเอกชนนะคะ

โรงพยาบาลตำรวจนั้นมีศักยภาพมาก

การย้ายมีทางเดียวคือย้ายกลับราชธรรม

จะต้องส่งโรงพยาบาลของรัฐเท่านั้น
แต่ถ้าหากราชธรรมเผยว่าการรักษา
ของโรงพยาบาลตำรวจยังไม่มีประสิทธิภาพ

ก็แล้วแต่ดุลยพินิษฐ์ของกรมราชธรรม
ซึ่งทางโรงพยาบาลตำรวจไม่มีอำนาจ
ในการส่งผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลเอกชนได้
ก็มีหน้าที่รักษาผู้ป่วยเท่านั้น
เรื่องการเมืองหรือการรักษาความปลอดภัย
ทางโรงพยาบาลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
นี่ก็คือคำให้สัมภาษณ์นะคะ
ของนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจล่าสุด
เมื่อตอนช่วงประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมาค่ะ